มาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะก็เป็นประจำทุกปีนะคะ
ก็จะมีการสำรวจความคิดเห็นประชาชนค่ะคัดเลือกนะคะ
โหวตนี่แหละค่ะบุคคลสำคัญในหลากหลายสาขาค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะคะปีนี้ค่ะสวนดุสิตโพนะคะ
ก็ได้สำรวจความคิดเห็นค่ะแล้วก็ได้เคาะมาแล้วนะคะสำหรับ
ศิลปินดาราในดวงใจของใครหลายคนนั่นเองค่ะ
เริ่มจากนะคะสาขาดาราชายที่ชื่นชอบชื่นชอบมากที่สุดนะคะ
ตามมาติดกับณเดชน์คูกิมิยะต้องให้พี่โป๊ปนะ

แล้วก็เจมมาที่มีละครมาตลอดค่ะก็ได้ที่สามไปค่ะ
มากันที่ดาราหญิงนะคะตกเป็นของยายาอุรัสยาด้วยคะแนนนะคะ
ร้อยละ สี่สิบสองจุดหกหก นั่นเองนะคะ ตามไปติดกับเบลล่ารานี
ซึ่งน้องยายาเขาน่ารักของเขานะคะก็เบียดเบลล่าไปเลยนะคะ
แล้วก็อันดับสามแน่นอนค่ะที่หนึ่งในดวงใจคุณอ้ำพัชราภานั่นเองค่ะ
ส่วนนักร้องเพลงไทยสากลชายหญิงที่ชื่นชอบมากที่สุดนะคะ
ฝ่ายชายปรากฏว่าเป็นเป๊กผลิตโชคนั่นเองนะคะ
แฟนคลับเยอะนะคะ สี่สิบหกจุดเก้าเก้า เบียดพี่ตูนลงมา สามสิบหก
มาดูกันฝ่ายหญิงกันบ้างนะคะปีนี้เป็นปีทองของเธอน้องแก้ม

เมื่อวานได้พูดคุยนางดีใจมากนะคะก็ได้ สามสิบสี่จุดแปดแปด นะคะ

แก้ม ไม่ได้นะคะ
ได้นกฟินค่ะ สามสิบสามจุดสามเจ็ด แล้วก็พี่ปามี่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ
มาที่นักร้องลูกทุ่งชายกันบ้างนะคะ
อันดับหนึ่งพี่ก้องห้วยไร่นั่นเองค่ะ

แล้วก็พี่ไมค์พี่รมพรก็ยังคลองใจคนอยู่นะคะ

แล้วก็พี่ไผ่พงศธรนะคะอันดับสามค่ะ
ด้านนักร้องลูกทุ่งฝ่ายหญิงที่ชื่นชอบนะคะ
แชมป์ตกเป็นของคุณตายอรไทยค่ะ
ที่สองก็คุณเปาวลีแล้วก็หญิงลีศรีจุมพลนั่นเองนะคะ
ก็เป็นการสำรวจความคิดเห็นนะคะจากประชาชน แปดพัน นะคะ
สามร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ก็ดีใจกับหลาย ๆ คนด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีทองเป็นปีปังนะคะ